มีบ้านอยู่ครอบครัวหนึ่งนะคะ
ลูกเขยกับน้องเมีย

เป็นไม้เบื่อไม้เมาทะเลาะกันตลอดเวลาเลย
เจอกันทีไรมีปากเสียงกันทุกที
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ

หนักมากถึงขั้นมีการชักปืนมายิงกัน
ทำน้องเมียบาดเจ็บพ่อได้ยินเสียงลูกชายบาดเจ็บรีบวิ่งลงมา
จะเข้ามาห้ามทับกลายเป็นพ่อถูกยิงตายไปเลยนะคะ
แล้วตอนนี้คนก่อเหตุก็ยังหลบหนีอยู่ด้วย

ผู้เสียชีวิตก็คือนายสมพรศรีนุ่น
อายุห้าสิบสี่ปีสภาพถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายเหนือราวนมค่ะ
กระสุนฝังในนอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านเลยแบบนี้ค่ะกลางถนนแบบนี้
ส่วนคนเจ็บที่เล่าให้ฟังที่ว่าเป็นน้องเมียค่ะ
ชื่อว่านายพิรายุอายุยี่สิบสองปีก็เป็นลูกชายนายสมพรผู้ตายนี่แหละ

ผู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
นางยินดีภรรยานายสมพรผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่า
คนก่อเหตุคือลูกเขยฉันเอง
ชื่อสารวุฒิหนูผุดอายุสามสิบปี
ลูกเขยกับลูกชายเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน
ทะเลาะกันบ่อยแล้วก็ชอบทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วย
แต่วันเกิดเหตุลูกเขยทะเลาะกับลูกชาย
หาว่าลูกชายไปขโมยกุญแจรถของเขา
แต่ลูกชายฉันก็บอกว่าไม่ได้ขโมย

สุดท้ายยิงกันเฉยเลย

ทีนี้ภรรยาของนายสารวุฒิซึ่งเป็นคนก่อเหตุยิงเนี่ย
ก็บอกว่าช่วงที่ทั้งคู่เขามีปากเสียงกัน
นายสารวุฒิชักปืนยิงใส่น้องชายของเธอ

จังหวะนั้นพ่อที่นอนอยู่บนบ้านได้ยินเสียงปืน

แล้วมาผลักนายสารวุฒิล้มลงไปยิงลูกชายเขาอะนะคะ
นายสารวุฒิลุกขึ้นได้ก็วิ่งหนีออกไปทางถนนหน้าบ้าน
ทีนี้พ่อก็วิ่งไล่ตามไปอีก
เลยถูกนายสารวุฒิยิงจนเสียชีวิตเลยค่ะ
ฟังเสียงของภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ

ทีนี้หลังเกิดเหตุนายสารวุฒิผู้ก่อเหตุเนี่ย

ตำรวจเขาก็กระจายกำลังลงพื้นที่ติดตามตัวค่ะ
ไปที่บ้านเดิมแล้วก็บ้านบุคคลใกล้ชิดที่เชื่อว่า
นายสารวุฒิเนี่ยน่าจะหนีไปหลบซ่อน

โดยช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็เตรียมสรุปสำนวนส่งสารเพื่อขอออกหมายจับนายสารวุฒิคนก่อเหตุเนี่ยแหละค่ะ
คิดว่าอย่างช้าที่สุดเลยพรุ่งนี้ศาลน่าจะออกหมายจับให้นะคะ
ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนายสารวุฒิคนนี้เคยถูกจับมาแล้วด้วย
ในข้อหาเสพยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และถูกศาลสั่งให้คุมความประพฤติค่ะ
ถ้าถูกจับได้ก็น่าจะโดนโทษหนักอยู่เหมือนกันแหละ
นะคะ เรื่องเล็กๆนะภายในครอบครัวกลายมาเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ